พอส่องเข้าไปปุ๊บ จะมีเอ่อ

โอเคจ้ะ

อย่าลืมโหลดนะครับไทยรัฐเอ อาร์ นะครับ
ต้องกดไอ้นี่ค่ะไทยรัฐ เอ อาร์ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะส่องพอส่องแล้วเนี่ยค่ะคุณนิกครับ

ค่ะ มันจะมีเสียงไม่มีสัญลักษณ์ เอ อาร์
แต่ว่าต้องใช้ Wi-Fi สี่จี มันจะไม่ได้ อ๋อ โอเคนะ

ดีใจไหมคะ ค่า ยินไหม

ขวดไหมคะ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ในส่วนที่สองนะครับ
สวัสดีครับ

นี่

สองภาคอะ

สวัสดีครับ
ส่องไปนะฮะ
อ่านี่ จะมีเอ่อ
สวัสดีครับ

โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าไทยรัฐ เอ อาร์ นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีโหลดลองมี Wi-Fi ดีกว่า
ทีนี้พอโหลดขึ้นมาปุ๊บ

ทีนี้มันจะเหมือนกล้องอย่างนี้นะคะ
เราก็ไปที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเรา

เปลี่ยนภาพในโทรศัพท์มือถืออาตาเปิดหน้าอื่น

เคว่ะ นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว

ไม่ได้อะปลาต้องเอง แล้วอย่างนี้เป็นประกาศนะคะจาก

โทรทัศน์รวมกันเฉพาะกิจก็จะมีประกาศอันนี้ขึ้นมา

แต่ละแต่ละช่องแต่ละภาพก็จะไม่เหมือนกัน

แล้วก็วันนี้เอามาแจกที่สนามหลวง สามหมื่น ฉบับ
แล้วก็ที่เหลือก็จะแทรกไปพร้อมกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคมค่ะ

โอเค ด้านหน้าเดี๋ยวตอนแบบเรา เก็บภาพเก็บภาพเนาะเนาะ ด้านหน้าก่อนนะ
ระหว่างนี้หนูสอนไทยรัฐ เอ อาร์ เลยนะ

ตรงนี้เองเป็นจุดที่ประชาชนก็จะมานั่งพักนะครับ เพื่อที่จะเดินแถวต่อไปเพื่อที่จะเข้าสู่พระบรมมหาราชวังด้านในครับ
ตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวแดดแรงนะครับ
ใครที่จะมาก็คงต้องพกอุปกรณ์กันแดดที่สำคัญก็แต่งกายไม่ต้องหนาแน่นมากนะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
วันนี้ไทยรัฐมีหนังสือพิมพ์เป็นฉบับ หนึ่งร้อย วันนะครับ มา แจกให้กับทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยครับ
นะครับวันนี้เจอกับเราสามคนได้นะครับชี่ครับกีฬาแล้วก็เรือนขวัญนะครับ
หนังสืออธิบายไปแล้วใช่ไหม อย่าง

หนังสือพิมพ์ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนะคะ ก็เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษแสงสีเสียงค่ะ ที่จัดทำขึ้นมาเนื่องในกรณีนี้เป็นพิเศษนะคะ ก็
ก็โหลดแอปพลิเคชันนี้มานะคะ แล้วก็หาหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ค่ะ ฝากถือหน่อยค่ะ
หาหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะคะ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลค่ะ
กดขึ้นมากดเข้าไปในแอปพลิเคชัน พอกดเริ่มต้นใช้งานก็จะเห็นเป็นกล้องแบบนี้นะคะ
เราจะสามารถเอาโทรศัพท์มือถือของเราสแกนได้ อย่างเช่นแบบนี้เป็นต้น ภาพก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย
ไม่ไม่มันต้องสแกนทั้งภาพแล้วเธอก็ซูมออกมาเอ๊ะซูมที่มือถือฉัน
โอเค อ่า เดี๋ยวให้ดูหน้าแรกแล้วกันเรือนขวัญขอหน้าแรกค่ะ
เนี่ยค่ะหน้าแรกนะคะ จะเห็นชัดเจนคือหน้าแรกสามารถสแกนได้เลย
ถ้าดูจากหนังสือพิมพ์กับดูจากในโทรศัพท์จะเห็นว่าไม่เหมือนกัน
ซึ่งก็จะมีแบบนี้ในทุกๆหน้าของหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้นะคะ
ในแต่ละปีมีครบทุกปีเลยนะคะอะรูปอื่น
นี่คือความพิเศษของหนังสือพิมพ์ฉบับ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนะคะ มีหนึ่ง มี สาม ล้านฉบับที่จัดพิมพ์ขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะ
ซึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะคะ ก็จะแทรกอยู่ในหนังสือพิมพ์ฉบับปกติของไทยรัฐฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ วันที่
หรือจังหวัดที่อยู่ไกลจากกรุงเทพนิดนึงอาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมก็อยู่ที่ระยะทางจากการจัดส่งมีทั้ง ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มกราคมแล้วแต่พื้นที่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ประวัติศาสตร์ ครับที่ ควรที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับวันนี้ไทยรัฐอย่างที่บอกหนึ่งในปรากฏการณ์ของ
ไปก็นำไปแจกตามจุดต่างๆ

สามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับหนังสือพิมพ์ได้ หนึ่ง สมาชิกต่อ หนึ่ง ฉบับนะคะ

หรือว่าใครที่ที่บ้านรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่แล้วก็รอรับกันได้นะคะ
ฉบับวันที่ ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบเอ็ด มกราคมแล้ว
แต่พื้นที่ของแต่ละคนแล้วกันว่าจะได้ฉบับวันไหน
หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษทั้งหมดนี้ค่ะ
ก็จัดพิมพ์จำนวนจำกัดจริงๆ
เพียงแค่สามล้านฉบับเท่านั้น
แว่วๆมาว่าอาจจะไม่จัดทีมเพิ่มแล้ว

ถ้าใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆ

เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเราแล้วกันนะคะ
สือพิมพ์ฉบับนี้นะคะ สี่สีทุกหน้า
แล้วก็จะมีหน้า cover ก็คือหน้าปก
เป็นกระดาษพิเศษที่ไม่เหมือนกระดาษปกติค่ะ
แต่หน้านี้ก็เป็นสี่สีทุกๆหน้ามีเรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์นะคะพระราชกรณียกิจต่างๆ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เห็นไปมีพรปีใหม่ ทุกๆ ปีที่ในหลวงให้กับประชาชนชาวไทย ทุกๆ คน นะคะ อืม ชาวไทยใช่ค่ะได้ฟังเพลงพระราชนิพนธ์
ด้วยนะครับหลาย ๆ เพลงที่เราได้ยินกันใช่
หนังสือเล่มนี้จัดเก็บไว้ทุกเพลงพระราชนิพนธ์นะครับมาสแกนแล้วก็สามารถจะเลือกเปิดฟังได้เลยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญมีการนำเสนอ เหตุการณ์ต่างๆในรูปแบบที่หลากหลาย
เมื่อสักครู่นี้อาจจะเห็นเป็นวิดีโอเป็น เสียงแล้วก็มีในรูปแบบของ immersive นะฮะที่เรา สามารถที่จะเล่นได้ นะ ค่ะ Immersive ทรีดี ขึ้น มาได้ด้วย
เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่สาม สามเขาเรียกว่าสาม

คำว่าไทยรัฐนี้ก็จะมีภาพเป็นโลโก้สามมิติของ ไทยรัฐเด้งขึ้นมา ค่ะ
อันนั้นคือคุณดาวน์โหลดถูกต้องแล้ว
เอาไปลองเล่นดูก่อนได้กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

จากจะใช้กับหนังสือพิมพ์เล่มนี้แล้ว

เราก็จะใช้เทคโนโลยีนี้ในการนำเสนอข่าวอื่นๆของไทยรัฐด้วยนะครับ

นะครับ อย่างเช่นอาจจะเห็นคุณปาพยากรณ์นะคะ ไปพยากรณ์อากาศอยู่ในหนังสือ
ไป หรืออาจจะเห็นเรือนขวัญขุนวงศ์นะคะ ไป ซอกแซบข่าว บันเทิงกับ ดาราสักคนหนึ่ง ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหรืออาจจะเห็นพิชชี่ไปรายงานสดอยู่ในสนามกีฬากับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ได้เหมือนกั้ น เด้งอยู่ในมือถือ ค่ะ โอยจะอ่านหนังสือพิมพ์สนุกขึ้นอ่าน
เว็บไซต์สนุกขึ้น แล้วก็ดูทีวีของไทยรัฐได้

มาใหม่แล้ว เรา จะเริ่มตั้งต้นตั้งแต่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวไปตั้งต้นแต่นู้น เลย ไหมไป เดินหรือนั่งต่อ

ฟังแล้ว

การเตรียมอาหารนั่งรอสักครู่นะครับ
ในส่วนนี้นะคะเป็นหนังสือพิมพ์ของไทยรัฐทีวีที่จะนำมาแจกสำหรับผู้ที่เข้ามากราบสักการะพระบรมศพนะคะ
เลย
เดี๋ยวอีกสักครู่ทางผู้บริหารไทยรัฐทีวีก็จะนำหนังสือพิมพ์ที่เราเตรียมกันมาทั้งหมดนี่นะคะ
มาแจกให้สำหรับประชาชนที่มานั่งรอกันบริเวณนี้ค่ะ
เจมีของเค้า
อ่าคณะผู้ใหญ่สายเราเป็นแจกครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวพักก่อนครับ
เดี๋ยวแถวหน้ามาแจกได้เลยครับ

ใช่สามนะครับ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

สองด้วยนะ ชอบมากค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะขอบพระคุณเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แม่ต้องการพลาสเตอร์
ไหมครับพลาสเตอร์พลาสเตอร์ เอาไหมครับ เดี๋ยวเราแฟนหนูไม่เอา เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขา สอบถามนิดนึงค่ะ ได้โหลดแอปพลิเคชันมาหรือยังคะ?
ยังเหรอคะ แล้ว แล้วเขาเอามา

แจกให้หมดเลยก็ได้สองเต็นท์พอเอาแค่สองเต็นท์เต็นท์ที่สามเดี๋ยวให้เขาย้ายมา ว่าไง ฝั่งนี้ได้ไหม ไม่เป็นไรค่ะเดินไปแล้วเดินไปเลย แจกเขาก็สี่ไปเลยต้องโหลดแอปด้วย โอเค
พอถ้าโหลดแอปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ พิเศษครับ

แปดปีครับ ภาพกรณียกิจของท่าน
ครับ เดี๋ยวจะมา
ครับพี่ก็ว่าเป็นแถวเอ้ยจอดฉันจอดแจกสองแถวพี่เดินกลางดิพี่เดินกลาง
ที่จะได้ไฟ
ไฟไง
นี่ แล้วก็มีเสียง โอ้โหสุดยอดเลยอะ
มีเสียงด้วย ถ้าเป็นนั่งก็อันนี้

คุณเนี่ย คุณนิกนิกก็ไปด้าน

ขอโทษนะครับ

เป็นความพิเศษนะคะสามารถโหลดแอปพลิเคชันนะคะไทยรัฐ เอ อาร์

เก็บไว้เลยไม่ได้ ไปบ้านแล้ว ใส่กรอบไว้ เก็บไว้ก่อนเนาะ

โชคดีมากนะ

เอาสองอันมาได้ก็ครับ นะฮะเออแน่ว่ะ คนละอันกับเรา
ได้ดูหรือยังคะ เป็นยังไงบ้างคะ?
ยังไม่ได้เปิดดูเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปดู พี่มาจากไหนคะ อ๋อ มาจากเชียงราย ลูกไหนเที่ยวนี่นะ

พี่มาจากชะลายจ้ะ

เป็นไรแต่ผมบอกว่าจะ
แล้วก็คนที่งานเลย
พิเศษครับเจ้าหน้าที่ได้แล้วใช่ไหมครับอ่าเรียบร้อย
อ้วนเอาสองเต็นท์พอ

เฉพาะคนที่มา

แจ๋ว จี๊ด

พร้อม

เดี๋ยวอีก

ในการศึกษาชั้นมัธยม ทหาร

ห้าสามห้าสอง

สวัสดีครับ

เสีย
สวัสดีครับ

นอกจาก

ของยายหลวง ทั้งหมดครอบคลุมทั้งหมด
แล้วเนี่ยนะครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง
คือว่าเอ่อถ้าใครได้โหลดไทยรัฐแอปพลิเคชันไทยรัฐ
อาร์ นะครับ โหลดไปเนี่ยแล้ว
เอา แอปพลิเคชันนั้นไปสอบนะครับ
สองในภาพนะครับ ซึ่งมีสัญลักษณ์คำว่า เอ อาร์
ส่องไปปุ๊บจะมีวิดีโอขึ้นมาจะมี

กับต่อเนื่องอย่างเช่นว่าเป็นเรื่องของ
ในหลวงทรงดนตรีก็จะ มีเพลงพระราชนิพนธ์
ออกมา ถ้าสอบเกี่ยวกับเรื่องกีฬาก็จะมี ในหลวงทรงกีฬาทรงเอ่อเรือ

ทั้งหมดประมาณหลายสิบภาพอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ความพิเศษของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
นะครับ ยังไงถ้ามีโอกาสก็ลองไปไปส่องเอ่อไปโหลดนะฮะไปโหลดที่บ้านเพราะว่าต้องใช้ Wi-Fi นะครับ
ไทยรัฐ เอ อาร์ นะครับ ขอบคุณครับ
ในแต่ละหน้านะครับจะมี ค่า
เกตดูดีนะฮะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า เอ อาร์ อยู่ สมมุติถ้าเราโหลดแอปพลิเคชันแล้วอะไปก่อนฮะนี่มาละ ถ้าเราโหลดแอปพลิเคชันนะฮะเสร็จส่องไปที่ภาพนั้นนะฮะจะมีวิดีโอมีภาพมีเสียงตามมานะฮะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องอย่างเช่นกรณีของที่ว่าฝนเทียมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจฝนเทียมนะฮะ
แต่ว่าเออ ขอโทษทีฮะต้องใช้ Wi-Fi ต้องใช้ Wi-Fi ในการโหลดเพราะ
ตรงนี้ไม่มีต้องกลับไปโหลดที่บ้านแต่ว่า search หาก่อนได้แล้วก็ mark เอาไว้
จะเดี๋ยวค่อยอ่านจะเข้าไปอ่านข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อแล้วนะครับ เก็บสัมภาระให้เรียบร้อยครับเก็บสัมภาระให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเดินต่อ
ณะนี้นะคะ ผู้ที่มาเข้าร่วมรอ

ก็จะเข้าไปทางด้านในแล้ว เดี๋ยวทางทีมงานจะขอยุติการไลฟ์เพียงเท่า นี้ นะคะ อ้าว พร้อมแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะได้รับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเล่มนี้นะคะ
เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาค่ะ สามารถไป รอรับกันได้ที่บริเวณโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ด้านซ้าย.
จะมีเจ้าหน้าที่ของทางทีมงานไทยรัฐทีวีนะคะ จะไปแจกประมาณจำนวน เก้าพัน ฉบับค่ะ